สำหรับการหายตัวไปและการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ

บอกว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วนี้
เพราะเกี่ยวกับเรื่องของผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
จากวัตถุพยานชิ้นสำคัญ
มันใกล้จะออกมาแล้วอาจจะมีหมายจับเร็วนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะพูดถึงนายนาริน
คือช่วงเวลานี้สำหรับการนำเสนอข่าวจากทางไทยรัฐ

ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วถูกออกหมายจับ
ในกรณีกระทำชำราวเด็กหญิงในหมู่บ้านนั่นแหละ

ตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าก็ยังไม่ใช่
ผู้ต้องสงสัยนะเดี๋ยวขอดูหลักฐานอื่นก่อน

เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลชัดเจนอย่างไรนะคะ
แต่ตอนนี้นายนารินถูกฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
นั่นคือความคืบหน้าของคดีอนาจารย์เด็กหญิงอายุห้าขวบนะคะ
ย้ำว่านายนารินเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีกระทำอนาจารย์เด็กหญิงห้าขวบ
ส่วนกรณีที่นายนารินจะไปเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่นั้น
นายนารินตัวเขาเองเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
ไม่ได้เป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมในวันที่ชมพู่หายตัวไป
เขานอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ซึ่งมันไปตรงกับคำให้การของลูกชายที่บอกว่า
เขาเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังแล้วก็เล่าให้กับตำรวจฟัง
ลูกชายนะบอกว่าพ่อขึ้นไปหาของป่าสิบพฤษภาคม
พอกลับมาถึงบ้านนอนทั้งวันเลย
พ่อน่าจะเหนื่อยและไม่ได้ออกไปไหน
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ลูกชายอยู่กับพ่อก็คือนายนารินตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสอง
แม้ว่าลูกชายจะออกมายืนยันแบบนี้นะคะ

แต่ว่านายนารินคือบอกว่านายนารินอยู่บ้านตลอดเลย

ชมพู่หายตัวไปตอนเก้าโมงสามสิบโดยประมาณนี้นะคะ

ยังคงติดใจสงสัยเกี่ยวกับตัวของนายนาริน
โดยเฉพาะเรื่องจักรยานสีน้ำเงินของนายนาริน
ที่มีชาวบ้านไปเห็นว่ามันไปจอดอยู่ที่สวนยาง

ทำไมมันถึงไปจอดอยู่ตรงนั้นล่ะ

จากเรื่องของจักรยานนี่แหละ
ทีมข่าวของเราก็สงสัยเช่นเดียวกัน
ต้องไปหาคำตอบจากครอบครัวของนายนาริน
ไปพูดคุยกับพันรยาของนายนารินนะคะ
นายนารินก็พาทีมข่าวของเราเดินไปดูจักรยานคันนี้

ลักษณะคล้ายถูกจอดทิ้งมานาน
เพราะว่าสภาพเถาวันต้นย่าขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเลย
และล้อทั้งล้อหน้าล้อหลังค่ะไม่มียาง

มันใช้การไม่ได้มันไปไหนไม่ได้
ไม่เข้าใจว่าเอาไปเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่ได้ยังไง
ฟังเสียงพันรยานายนารินค่ะ
เราไม่ได้เอาไปใช้มานานหรือยังครับพี่

ก่อนหน้านี้ย่ามันขึ้นลกกว่านี้ใช่ไหมครับ

มันจะมีเถาวันเส้นใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเลี้ยวตรงนี้เลยอะ

แล้วเขาไปว่าจักรยานกันนี้
ไปจอดมาชงมาชี้อะไรอย่างนี้ได้ยังไงพี่หมี
ก็นั่นแหละพี่ถึงพี่ถึงงงอยู่เนี่ย

นี่คือประเด็นล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับนายนารินนะ
หลังจากที่ตอนนี้ถูกฝักขังอยู่ถูกฝักขังอยู่ที่คุกของศาลนะคะ
ส่วนอีกคนที่ถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
ชายเร่ร่อนที่ชื่อว่าคุณลุงสงบนะคะ
คือเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้าน
ประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา
กรณีที่เกี่ยวข้องกับนายสงบนะคะ

เพราะว่าหลังจาก ตำรวจ คุมตัวไป สอบสวนเมื่อสาม วันก่อนเนี่ยนะคะ เรา เดินลงเราเดินลงมาจากภูเหล็กไฟไหม
ก็มีการไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิต
ผลออกมาแล้วพบว่าสติไม่สมประกอบ
แล้วพบว่ามีสีผมไม่เหมือนกับนายสงบ
อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งไปตรวจที่นิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
สี่สิบห้า วันน่าจะรู้ผลว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
คือคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักกันกับลุงสงบคนนี้คือถ้าจะมองลงไปลึกๆเนี่ย
เขามีความพลิกผันหลายอย่างในชีวิตของนายสงบคือเราเพิ่งรู้มานะคะ
ว่าชะตาชีวิตของแกเนี่ยน่าสงสารมาก หลังจากที่เป็นข่าวออกไปเนี่ยนะคะ
นายสงบถูกตำรวจจับมาสอบสวนจับกลุ่มมาสอบสวนในคดีน้องชมพู่
เมื่อวานนี้พี่สาวแล้วก็น้องชายของนายสงบก็มาตามหานายสงบ
หลังจากพัดพรากกันมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยกัน นานมากนะคะ อ่า โอ้โห นานมากนาน
คุณคารินเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับยายเขียวยายเขียวหรือว่านางทองภูล
เป็นพี่สาวคนโตของนายสงบ ยายเขียวเปิดใจกับเราว่า
ไม่ได้เจอน้องชายคนนี้มากว่ายี่สิบปีแล้ว เมื่อวานเนี้ยค่ะ
เป็นวันแรกเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันในรอบยี่สิบปีค่ะ
ไปเจอกันที่โรงพยาบาลศรีมหาโพในจังหวัดอุบลราชธานี
พอเห็นสภาพเท่านั้นแหละค่ะยอมรับว่าเกือบจำน้องชายไม่ได้
เพราะว่าแก่ไปมาก แล้วก็ผิวคล้ำเดินตากแดดนะ
อยู่ในสภาพนี้ค่ะ คือจำไม่ได้เลยอืม
ยายเขียวบอกค่ะว่านายสงบเนี่ยหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ปีสี่สอง
ก่อนหน้านั้นเคยทะเลาะกับพี่ชายและถูกตีหัว
จากนั้นมาก็เริ่มมีอาการผิดปกติสติมาอยู่กับร่องกับรอยอะค่ะ
พูดจาพูดคุยตอบโต้ก็ก็ได้ตามปกติบ้าง
หลังหายไปนานมารู้อีกทีว่าไปบวชเป็นเนรที่วัดแห่งหนึ่ง
แต่ยังไม่ทันได้เป็นพระเลยก็ออกจากวัดไปโดยไม่ได้ศึก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครพบตัวอีกเลย
ระหว่างที่เป็นสามเณรเนี่ยนะคะนายสงบก็ร่ำเรียนวิชามนต์ดำคาถาอาคม
และคิดว่าน่าจะเรียนเยอะเกินไปจนสติแตก
โดยเริ่มสติแตกตั้งแต่เข้าป่าไปลองคาถาอาคมค่ะ
ดังนั้นเราจึงเห็นนายสงบเนี่ยเดินป่าโดยไม่หลงไงครับ ครับ
คือเดินป่าได้โดยไม่หลงเลยเพราะว่าเขาเคยทุดงมาก่อน
ส่วนที่มีการขีดขีดเขียนเขียนในสมุดเนี่ยก็คือคาถาอาคมจริงๆ
ที่แกเขียนขึ้นมาเองเพราะเคยศึกษามาก่อน
หลังจากที่ได้เจอแล้วก็พูดคุยกันนะคะยายทองพูนบอกว่า
นายสงบยังจำพี่สาวได้นะคะยังเรียกชื่อได้ถูก
แล้วก็บอกว่ายังชอบเดินไปเรื่อยเดินไปตามเสียงเทวดาเนี่ยบอกให้เดิน
คุณผู้ชมค่ะนอกจากชีวิตที่อาพับของนายสงบแล้วเนี่ย
เรายังได้รับข้อมูลที่น่าสะเทือนใจด้วยเกี่ยวกับครอบครัวนี้อีกอย่างหนึ่ง
ก็คือตระกูลนี้เนี่ยมีคนหายสาบสูญมาแล้วถึงสามคนด้วยกัน
กรณีของนายสงบเนี่ยหายไปตั้งแต่ปีสี่สอง หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด ปี
คือในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ญาติเนี่ยมาเจอตาสงบแถวสนามบินสตึก
ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ตั้งใจจะพาไปรักษาตัวค่ะ
แล้วก็จะให้เงินด้วยแต่พอนายสงบเห็นก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
มาปรากฏตัวอีกทีอยู่ในหมู่บ้านกกอกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
แต่นอกจากนายสงบแล้วเนี่ยนะถ้าย้อนกลับไปยังมีอีกสองคนในครอบครัวนี้
ที่หายสาบศูนย์ไปนั่นก็คือตาของนายสงบค่ะ
ตาของนายสงบเนี่ยหายตัวอย่างสาบสูญไปในปีสี่สาม
โดยตาของนายสงบหายสาบสูญไปหลังจากนายสงบออกจากบ้านไปประมาณหนึ่งปี
พกถุงปุ๋ยออกจากบ้านไปเหมือนกับนายสงบคนนี้เลยค่ะ
ย้อนไปก่อนหน้านั้นน้องชายของนายสงบก็ออกไปทำงานต่างบ้าน
แล้วก็หายสาบสูญไปเหมือนกัน หายไปตั้งแต่ปีสามสาม
คือยายทองภูลบอกว่าเนี่ยไม่รู้เป็นอาถรรพ์อะไรนะ
ทำไมคนในครอบครัวถึงหายสาบสูญกันไปหมดแบบนี้ แต่พอมาเจอนายสงบเนี่ยดีใจค่ะ
สบายใจขึ้นที่ตำรวจจะส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาล
ส่วนกรณีนายสงบจะไปเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
ยายทองภูลยืนยันว่าไม่น่าจะไปเกี่ยวข้องกันไหม
เพราะว่าด้วยนิสัยของน้องชายเนี่ยเขาเป็นคนกลัวคนนะคะ ครับ
เห็นคนทีไรวิ่งหนีเข้าป่าอยู่เรื่อย อะแต่ก็ขอให้กำลังใจตำรวจนะคะ
ให้จับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่ให้ได้โดยเร็วก็ไม่อยากให้ตำรวจได้จับคนร้ายผิดตัวนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นกระแสขึ้นมาที่มันไปเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง
อาจจะไม่ทางตรงแต่เป็นทางอ้อมก็คือเรื่องของพระเดือนชัย ค่ะ
ที่ไปแสดงอภินิหารอวดอุตลิอะไรจนทำให้ทางมุกดาหารเองเขาก็ขับออกจากวัดมา

ล่าสุดเนี่ยมีไปเจอนักข่าว
เราตามไปเจอพระเดือนชัยไปรับกิจนิมนต์อยู่ที่
อุทยานมาคบูชาที่จังหวัดนครนายกนะฮะ
ไปร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาร่วมกับพระสงฆ์
แน่นอนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพระท่านไปที่ไหน

ไปขอเลขเด็ดจากพระเดือนชัย

ที่นักข่าวไปเนี่ยนะท่านก็ไปเทศ

เชิงตัดเพาะนิดนึงคือท่าทางท่าน
เปลี่ยนไปเลยนะสงบลง

คือท่านตัดเพราะว่าอย่ามาเพ่งเล็งอัตมาเลย

ไม่มีสังกัดอยู่ไม่มีที่อยู่เป็นหลัก
เป็นแหล่งลอยไปลอยมาอย่างกับผีไม่มีญาติ

ถ้าแม่นจริงคงซื้อเก็บไว้คนเดียว

ท่านก็ตัดเพาะอย่างนั้นเนี่ยฮะนะครับ

แต่ว่าเป็นคาถาเรื่องของการพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยม

บางคนก็เอาพระเครื่องไปทำพิธีให้บ้าง

ตามที่คนนำมาให้พระเดือนชัยท่าน
บริกรรมคาถานำโชคให้ต่างนานานะฮะ

ท่านยกมือขึ้นมาจุ

หลังออกวิ่งออกไปทางหลังโบสถ์เลย

เนี่ยนักข่าวถ่ายภาพได้พอดีท่านวิ่งออกไปเลยนะฮะ

นักข่าวก็เหมือนเหมือนให้คนซาซาไปนะฮะ
นักข่าวของเราก็ตามไปพูดคุยกับท่าน

ขอพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง

ท่านก็บอกเอาทำใจแล้วล่ะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด

ท่าทางสำรวมผิดหูผิดตา

เวลาตายมันตายแค่นั้นเอง ทุกวันนี้ มีเกิดแล้วก็ เราไม่ยุ่งแล้ว
ต้องมีดับแค่นั้นเองจบนะโอเคนะ แล้วเรื่องนั้นคือไม่ไม่ให้ความคิดเห็นอะไร ไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรกับ
เราบริสุทธิ์ใจไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เป็นเป็นพระที่แบบให้หวยแม่นอะไร
ประพรมนมลให้กับนักข่าวของเรานะฮะ
ทางด้านเจ้าคณะตำบลสาธิกาเขต๑
คือพระครูอุดมกิจจานุกูล

พระเดือนชัยมาอยู่ที่นครนายก

บูชาเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงกับคณะสงฆ์
อีกทั้งพระเดือนชัยเองก็เป็นสายธรรมยุทธ์
ก็ทำให้เจ้าคณะตำบลไม่มีอำนาจลงไป

อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่มันเกี่ยวข้องกัน